คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ครับตีกันยับไม่เกรงใจใครเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็โอ้โหบางคนเห็นภาพแล้วก็บอกว่านี่เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มได้ไหม
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าชายชะกันเนี่ยมาเป็นสิบเลยดูพร้อมกันค่ะ
โอ้โหหมัดด้วยไม้หน้าสามด้วยฟาดแบบไม่ยั้งเลยอะคุณผู้ชม
คลิปนี้เนี่ยลงเอาไว้ในเพจ Survive สายไหมต้องรอดนะคะ
ซึ่งเขาก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าคนนองด้วยศักดิ์ศรีชีวิตแลกตำนาน
อันทภาณวัดที่ใจโฟร์คอนเนอร์ซิตี้นี่สี่มุมเมืองนะ
ล่าทรชนคนพันเดือดฉายแล้วเมื่อแปดชั่วโมงก่อนที่ตลาดสี่มุมเมือง
อะก็ฝากตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบด้วยทีนี้นักข่าวของเรา
ก็เลยสอบถามพื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยนะคะ
ก็เลยสอบถามไปที่ผู้กำกับสพคูคศดูแลพื้นที่ตรงนี้
พันตำรวจเอกวิษณุรักษ์พรหมเมธนะคะ ซึ่งผู้กำกับบอกว่า
เหตุการณ์นี้ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าสรุปแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
มันเป็นคลิปเก่าไหมแต่ที่แน่ตอนนี้ยังไม่ได้มีคนมาร้องทุกข์
ยังไม่มีคนมาแจ้งความก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่ตลาดสี่มุมเมืองตรวจสอบแล้วนะคะ ครับ